เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
แฟนหงส์แดงแชมป์แรกมาแล้วค่ะลิเวอร์พูลคว้าแชมป์สโมสรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะคะ
แม้ว่าจะอยู่กลางตารางในลีกค่ะ แต่ว่าก็ได้รางวัลปลอบใจ รักสิ่งแวดล้อมไปครองนะคะ
ลิเวอร์พูลกลายเป็นสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทีมแรกที่ได้รับการรับรองจากสถาบันมาตรฐานอังกฤษ บี เอส ไอ ว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด
รางวัลสโมสรรักสิ่งแวดล้อมรักโลกนะคะ
สำหรับลิเวอร์พูลค่ะมีระบบการจัดการความยั่งยืนของสโมสรที่มีการจัดการและก็มีการส่งมอบโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
มีเป้าหมาย สี่ ข้อ ข้อแรกคือการลดปริมาณ ลดปริมาณพลังงานที่ใช้ตลอดปี
ลดการสร้างคาร์บอนลง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดปริมาณขยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
และก็ลดอัตรารีไซเคิลอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี การเดินหน้าของสโมสรฟุตบอลรักโลกของทีมหงแดงนะคะ
เริ่มต้นจากให้ทุกการแข่งขันในสนาม มีการปลอดพลาสติกค่ะ ลดขยะบรรจุภัณฑ์อาหาร รวมไปถึงร้านค้าในสนาม
แล้วก็ร้านค้าโดยรอบเนี่ยมีการเลิกใช้บรรจุภัณฑ์อาหารที่เป็นพลาสติกแล้วก็โฟม
รวมทั้งกล่องเบเกอรี่ กล่องเบอร์เกอร์ต่างๆ ฮอทดอกต่างๆ ทั้งหลายนะคะ
เปลี่ยนมาเป็นกล่องที่ทำจากใบปาล์มค่ะ แล้วก็ทำจากข้าวโพด
ขณะเดียวกันมีการยกเลิกการใช้หลอดมีดซ่อมพลาสติกต่างๆ
เลือกใช้วัสดุที่เลือกจากการวัสดุที่มีการย่อยสลายได้ง่าย
รวมทั้งเปลี่ยนจากกล่องเก็บอาหารที่เป็นกล่องแบบแช่โฟมมาเป็นลังพลาสติกที่สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ
มีการแยกน้ำมันการทำอาหารมาเพื่อใช้ในการรีไซเคิลพลังงานอีกด้วย
ขณะเดียวกันค่ะหลังจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลเองนะคะ
จะมีการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเข้มงวด แล้วก็มีการปรับลดลงเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า
รวมถึงนะคะการชดเชยการปล่อยคาร์บอนที่เหลืออยู่ มีการเน้นการใช้พลังงานสะอาดภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะสโมสรก็มีการใช้เชื้อเพลิงที่ยั่งยืน
ในส่วนของเชื้อเพลิงกับรถบัสของสโมสรเองด้วย เป็นการช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แทนการใช้น้ำมันดีเซลที่มีการใช้โดยทั่วไปนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกของสโมสรริเวอร์
หรือว่าทีมหงแดงค่ะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ